แต่ว่ามาดูของวันนี้ก่อนวันที่สองของศึกซักฟอกนะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้โอ้โหออกมาก็เที่ยงคืนกว่า

ไปนั่งฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันต่อนะครับ
ภาพรวมการอภิปรายที่ฝ่ายค้าน
ซักฟอกเมื่อวานนี้วันแรก

นายกรัฐมนตรีตอบสั้นว่าครับครับ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชาก็ร่ายยาว สี่สิบห้า นาทีเลยนะคุณ
ประเด็นเรื่องการใช้งบกองทัพซื้อเรือดำน้ำ
เรื่องของทหารเกณฑ์เรื่องงบซื้อของให้ทหารนะคุณ
ข้าวปลาอาหารรองเท้าผ้าเช็ดตัวผ้าขาวม้าอะไรอย่างนี้

เรื่องของโควิด สิบเก้า ห้า เรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
เรื่องของการใช้งบ สองหมื่น ล้านในการชดใช้หนี้
โครงการรับจำนำข้าวและกรณีบ้านเอื้ออาทร

ได้พูดถึงในครึ่งวันเช้านี้ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีนะครับ
ส่วนอีกคนนึงที่ถูกจับตามองแต่เมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ด้วยนะฮะ
ตั้งแต่เช้าแปดโมงกว่าก็เดินทางมาที่สภา
ก็คือนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ
เดินมาถึงก็โชว์พระโชว์ล็อกเก็ตนี้
ให้ผู้สื่อข่าวดูแล้วคุณซูมดูดี
เป็นรูปของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบิ๊กป้อม
ใช่ค่ะนี่เขาบอกว่าเป็นล็อกเก็ตทองคำ

โอ้โหแล้วคุณศิราบอกสมควรนำมาห้อยคอครับ
ผู้สื่อข่าวถามและพุทธคุณจะช่วยให้รอดทุกคดีหรือไม่
คุณศิระหัวเราะบอกยังไม่รู้แต่เอามาห้อยไว้ก่อน
เพื่อความอุ่นใจเดี๋ยวพ่อป้อมจะปกปักรักษา
ไปฟังเสียงคุณศิระแล้วกันนะฮะ
นับถือแล้วก็เราคิดว่า
ปกป้องคุ้มครองเราได้นะครับ
แล้วก็ สมควรที่จะมาห้อยคอ คนอย่างสสิระนะครับ
มีองค์เดียวครับที่ห้อยคอได้นะครับ
มาแล้วบอกว่ามีอันเดียวมีองค์เดียว
ใช่ค่ะแต่ว่าเห็นนักข่าวเขาก็สังเกตนะ
พยายามซูมดูเห็นบอกว่าสะกดชื่อ
แล้วนามสกุลพลเอกประวิทย์ผิดด้วยนะคะคุณ

ซึ่งเรื่องนี้นะคือทางโฆษกสำนักงานปปช.
นายนิวัชชัยเกษมมงคลก็ให้สัมภาษณ์ด้วย
บอกว่าทางปปชต้องตรวจสอบก่อนนะ

นายศิระเนี่ยเคยยื่นเอาไว้ในรายการแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน
ที่ยื่นต่อปปชเอาไว้ไหมตอนที่เข้ารับตำแหน่งสอสอน่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าล็อกเก็ตนี้ได้มาภายหลัง
จากที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินกับปปชครั้งแรกเนี่ย
ปปชก็จะต้องรอดูว่าจะยื่นบัญชีทรัพย์สิน
ของนายศิระครั้งที่สองหรือว่ายื่นหลังพ้นตำแหน่ง

ถ้าไม่มีระบุไว้ต้องตามไปดูว่านายศิระขาย

เพราะว่าทรัพย์สินในบัญชีมันจะต้องเพิ่มขึ้นไงค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสีสันยามเช้าของวันที่สองในการอภิปรายนะฮะ
เราย้อนกลับไปเมื่อวานหน่อยนะฮะดังที่อาจารย์สุภาพได้
พูดไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าแต่ละคู่ก็ปล่อยหมัดหนักอะไรบ้าง

เมื่อวานมีคู่ของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีกับนางอมรรัฐโชคปมินกุลสสพักก้าวไกล
เพราะว่านางอมรรัฐพูดถึงประเด็นทุจริตสามข้อ
หนึ่ง หนีภาษี สอง นายกรับผลประโยชน์ สาม
ปกปิดข้อมูลส่วนตัวเพื่อหนีการตรวจสอบ
แล้วก็มีการพูดถึงรูปร่างลักษณะแขนขายาวเตี้ยลงอะไรอย่างนี้นะฮะ
ฟังเสียงการปะทะอารมณ์ในช่วงนี้กันสักนิดหนึ่งครับ
ระหว่างนายกกับสสอมรรัฐนะฮะ
ดิฉันสังเกตนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าดิฉันดู
ท่านดูซูบซีดซูบเซียวลงไปนะคะ

ไม่ทราบว่าท่านไปโหนอะไรมาเยอะแยะมากมายหรือเปล่า
บทธิพธิอีกที
ทุกอย่างก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับในมติที่ออกมา
ในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับ

ผมก็ห่วงท่านเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าตัวท่านก็เตี้ยลงทุกวันทุกวัน
เพราะว่าท่านก็ไปหลบอยู่หลังม็อบทุกวันทุกวันอยู่เหมือนกันนะครับ

โอ้โหโต้ตอบกันแซวกลับกันเนี่ยนะฮะ
คู่แรกเป้งหมดยกไปก่อนแล้วนะฮะ
มาต่อไปก็คือคู่ที่สอง
คู่ที่สองก็ยังมีนักชกเอกอย่าง นายกรัฐมนตรีเหมือนกัน

กับ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยเรื่องของบ่อนการพนัน
คู่นี้เขาปล่อยหมัดกันยังไงบ้าง
ไปฟังเสียงระหว่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กับนายกรัฐมนตรีครับ
กท่านประวิตรหรือแม้ฝ่ายปกครองอะไรต่างๆเป็น ผู้ใต้บัญชาของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะในเมื่อตำรวจไปรับสวยแล้วท่านบอกเป็นเรื่องส่วนตัว ผมจะเอาปี๊บคลุมหน้า นะท่านพูดได้ไงเนี่ย
เนี่ยแหละครับ เป็นเรื่องที่ผมถึงบอกว่าอภิปรายท่านเป็นคนที่ไร้ความรู้ความสามารถไร้จิตสำนึกไร้คุณธรรมอะไรต่าง ๆ ทั้งหมดเนี่ยนะนะแม้แต่ยอมรับก็ยังปัดตัวเองออกเลยบอกตัวเองไม่เกี่ยว
ความจริงก็ก็ส่งตลอดนะครับ เจอเครือข่ายก็เล่นมันทั้งเครือข่ายแล้วครับนะเพราะฉะนั้นผมไม่มีผลประโยชน์อะไร ผมก็จับเขาได้หมดอะ
อ้างว่าผมได้รับผลประโยชน์ก็ไปฟ้องร้องมาว่าถ้ามันจริงไม่จริง
ไม่จริงผมก็สู้ในในข้างนอกนะครับ อันนี้ก็อย่าหมิ่นประมาทกันก็แล้วกัน อ่าเป้งหนึ่งเออยกหนึ่งเป้งหมดไปสำหรับคู่นี้นะฮะ

เพราะว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อภิปรายถึงนายกรัฐมนตรีต่อ
บอกว่าท่านนายกท่านลองหลับตาสักนิด

ประเทศไทยตอนนี้มืดสนิทจริง
ไม่รู้จะไปแก้ไขยังไงแล้ว
นายกรัฐมนตรีตอบเรื่องนี้อย่างไรนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็มีสมาชิกท่านก็ให้ผมลองหลับตาดูแล้วมันจะมืด ผมก็หลับดูมันก็มืดจริงอะนะ แต่พอลืมตาขึ้นมันก็สว่างเหมือนเดิมอะนะคือพูด มัน ไม่รู้ไม่รู้เพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจนะ หลับมากๆก็เวียนหัว
ที่มีนะทุกอย่างมันมันเปิดเผยได้อยู่แล้ว
ทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมได้อยู่แล้ว
จะกล่าวอ้างว่าใครผิดใครถูกโน่น

ไปฟ้องร้องนะครับแล้วก็ต่อสู้คดีกันไป

พลเอกประยุทธ์กับสสอมรรัฐ
แล้วก็คู่ที่สองก็คือพลเอกประยุทธ์กับ

คู่ที่สามนี่เด็ดเหมือนกัน
ก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
กับนายศิระเจนจาคะ
ที่มีคำพูดออกมาจากปากของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
สั่งให้นั่งลงไอ้ขี้คุกอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ในส่วนของคุณศิระก็โต้กลับบอกว่าคนแก่คนแก่มักจะ
ดื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาฟังเสียงสำหรับคู่
คู่นี้กันหน่อยนะฮะ ก็ขอให้ท่านประธานเนี่ยควบคุมการประชุม
ด้วยให้ผู้อภิปรายเนี่ยถอนคำพูดด้วยค่ะ

ท่านท่านฟังให้ผมจบซะก่อนนะครับว่า
ถอนอะไรถอนอะไร ดื้อด้านจริงๆคนนี้ แก่แล้วยังดื้อ ท่านประธาน คุณอนุชาเนี่ยจะตัดเงินเดือนใช่ไหม ถ้าท่านเชื่อผมจะ ท่านประธาน เชิญออกได้แล้วครับ สติไม่ดีแล้ว ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้ว นั่งเถอะครับท่านศิระนั่งเถอะครับ
ผมยังไม่อนุญาต แต่ขอให้ทุกท่านมีมารยาทด้วยนะครับ ประท้วงท่านท่านประธานแล้วครับ ท่านประธานวินิจฉัยไปแล้วนะคะ ประธาน

ก็ที่มาเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะฮะ

ในประเด็นการจ่ายเงินเดือนสอสอสองแสนบาทอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทางสอสอของพลังประชารัฐ
เขาก็ขอค้านแล้วก็บอกท่านประธาน
ขอให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ถอนคำพูดนะฮะ
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้จบลงที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ถอนคำพูดบรรยากาศก็กลับมาเป็นปกติ
ใช่นะฮะสำหรับการประชุมเมื่อวานี้
ประธานการประชุมได้สั่งพักการประชุมในเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบห้า นาทีนะครับ
แล้วก็ทางด้านของนายแพทย์สุกิตอัตโธปกรณ์
ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนรัศดรเปิดเผยว่าการประชุมวันแรก

คณะรัฐมนตรีชี้แจงไปแล้วเจ็ดคนใช้เวลาสองชั่วโมงยี่สิบนาที
พักร่วมฝ่ายค้านอภิปรายไปแล้ว สิบ คนนะฮะใช้เวลา เก้า ชั่วโมง สี่สิบหก นาที
ก็ยังเหลือคนที่ต้องขึ้นอภิปรายสำหรับพักร่วมฝ่ายค้าน
ก็อีก ยี่สิบแปด ขุนพลนะครับเพราะว่ามีทั้งหมด สามสิบแปด ขุนพล

แล้วก็เหลือเวลาในการพิปรายอีก สามสิบสอง ชั่วโมง สิบสาม นาที
ด้านพักร่วมรัฐบาลใช้เวลาในการประท้วงไป ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ
ก็รวมระยะเวลาในการประชุมวันแรกทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมง สามสิบสี่ นาที
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปสัปดาห์นี้ขอแล้วกันนะ
เรื่องของการเมืองเราต้องติดตามชมกันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ได้มีเวลานั่งฟังทั้งวัน
ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐก็จะหยิบเอาช่วงที่เป็นไฮไลท์

เป้งเป้ง การชกกันใช่ไหม